คุณผู้ชมวันนี้ดูเปิดแฟมคดีดังกันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนจำข่าวนี้ได้ค่ะพาย้อนกลับไปดูคดีที่เป็นแก๊งวัยรุ่น
รุมฆ่าชายพิการขายขนมปังที่ย่านโชคชัยสี่
กรุงเทพมหานครคดีนี้เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
คดีนี้สังคมจับตามากเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยสี่ในเจ็ดคนเป็นลูกนายตำรวจด้วย
ติดตามเรื่องนี้ในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเกียรติศรีจันทร์ชายขาพิการขายข
ปังวัย สามสิบหก ปี ถูกแก๊งวัยรุ่นใช้มีดรุมฟันเสียชีวิต ในซอยโชคชัย สี่ แยก หกสิบเก้า กรุงเทพ
ภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายสมเกียจใช้ทั้งมีดและก้อนหิน
ล้อมวงเข้าทำร้ายจนหมดหนทางสู้ถูกมีดฟันเข้าลำคอจนเลือดท่วมร่างสุดกับพื้น
แม้ตำรวจเข้ามาห้ามแต่ทั้งหมดไม่ยอมหยุดในทันทีจนต้องยิงปืนขึ้นฟ้า
หนึ่งในนั้นมือเปื้อนเลือดซ้อนรถจักรยานยนต์หนีไปสมเกียรติไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พีรพลยศพงศ์อนันต์ อัครเดชทัศนะ มนมนัสแสงโพ จตุพรจันโสภา เมฆพลไกรสอนอมรินยศพงศ์อนันต์
วัยรุ่นในคลิปถูกตำรวจจับกลุ่มซึ่งสี่ในหกคนนี้เป็นลูกตำรวจ
หลักฐานกล้องวงจรปิดปากซอยโชคชัยสี่แยกหกสิบเก้า แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีหนึ่งพฤษภาคมสองพัน
สมเกียจเลี้ยงรถจักรยานยนต์กลับไปที่ร้านหลังถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถปาดหน้าพูดจาไม่ดีใส่
ก่อนตะโกนแซวผู้ตายเรื่องขาคาดเป็นชนวนเหตุให้สมเกียจโมโห
ขี่รถตามกลุ่มวัยรุ่นไปที่อพาร์ตเมนต์ซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบ
ฝ่ายวัยรุ่นอ้างสมเกียจมาท้าทายและเอามีดมาด้วยก่อนจะออกไป
เรื่องไม่จบเพียงเท่านี้กลุ่มวัยรุ่นยังขี่รถตามสมเกียจกลับมาที่ร้าน
มีปากเสียงกันที่หน้าร้านก่อนจะพากันยกพวกบุกเข้าไปในร้าน
หลานชายของสมเกียจพยายามห้ามไว้ขณะที่สมเกียรติต้องปกป้องครอบครัว
เดินไปหยิบมีดที่หลังร้านออกมาไล่คู่กรณีกระทั่งไล่ตามมาถึงแยกหกสิบ
แล้วทั้งหมดก็เปิดฉากรุมฟันสมเกียจราวกับในหนัง
โดยนัทนิชาแฟนสาวของพีรพลตามมาถึงภายหลังตะโกนยุโยงให้ลงมืออีก
พีรพลสารภาพใช้มีดฟันสมเกียจยืนยันไม่มีเจตนาฆ่า
แต่บันดาลโทษะและป้องกันตัวเพราะถูกสมเกียจใช้มีดฟันแขน
ก่อนหน้านี้ได้ขอโทษผู้ตายแล้ว
ประเด็นร้อนเรื่องลูกตำรวจสังคมจับตาหลายคนมองว่าอาจมีผลต่อคดี
ทั้งคลิปและกล้องวงจรปิดแสดงถึงพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดา
รุมทำร้ายมุ่งหวังเอาชีวิต
แม้กลุ่มผู้ต้องหาอ้างไม่มีเจตนาฆ่าแต่พฤติกรรมปรากฏชัดเจน
แต่เกิดคำถามเหตุใดไม่ตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
ครอบครัวจึงต้องเดินหน้าเรียกร้องขอความยุติธรรม ก็คือเขาเสียแล้วโดยที่ตายตาไม่หลับแม่ก็เอามือไปปิดตา บอกว่าหลับให้สบายนะลูก เดี๋ยวแม่จะขอ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ลูกซึ่งแม่สูญเสียครั้งนี้แม่ทำใจไม่ได้ ยี่สิบหกธันวาคม สองพัน
สารพิพากษาจำคุก สิบสองถึงสิบเก้า ปี
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และสนับสนุนให้ฆ่าคนตาย
ชดใช้เงินห้าแสนบาทเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต

อุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น

กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นพวกการรุมทำร้ายผู้ตาย

ผู้ตายต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตมากกว่ามีเจตนาทะเลาะวิวาท
หลังฟังคำตัดสินครอบครัวชาปนกิจศพสมเกียจ
เพราะถือว่าได้รับความเป็นธรรมแล้ว